เจ้าหน้าที่ต้องรุดไปช่วยเหลือนะฮะ
เพราะว่ามีน้องนักเรียนมหก เจ็ดคนนะ
ขึ้นไปเที่ยวบนดอย
และทีนี้ช่วงเดินกลับลงมาจากดอยเนี่ย

ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งน่าจะพลัดตกเหว
เพื่อนอีกหกคนต้องรีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามส่องไฟฉายไปดู
ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังขอความช่วยเหลือออกมาแบบแผ่วคุณ

เจ้าหน้าที่รุดลงไปตรงนี้เลยก็ไปเจอร่างของน้องเขาจริงนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอตัวนะตีหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ
ทางด้านของกำนันตำบลอุ้มผางฮะกำนันทิติชอบสุขฮะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนพลัดตกเหวลึกได้รับบาดเจ็บ
ขอความช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ยังไม่ทราบชะตากรรมในพื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือดอยหัวหมดนะครับที่หมู่หกอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปที่เกิดเหตุแล้วครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะ
มีดอยมีหน้าผาสูงชันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงก็คือดอยหัวหมดนะฮะ
ห่างจากตัวอำเภออุ้มผางไปไกลกว่าสิบกิโลเมตรนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงพบกลุ่มชายวัยรุ่นอายุประมาณสักสิบแปดปีจำนวนหกคน
คือยืนรอเจ้าหน้าที่ด้วยความตกใจคุณ
เพราะว่าเพื่อนหายไปน่าจะพลัดตกลงไปในเหวลึกและลึกกว่าร้อยเมตรนะคุณนะ
ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่องไฟฉายลงไปตามเหวลึกนี่แหละครับ

ถ้าได้ยินเสียงตอบกลับมาเมื่อไหร่แสดงว่านู่น
ยังไม่เสียชีวิตยังบาดเจ็บอยู่ด้านล่าง

เจ้าหน้าที่กู้ชีพชุดที่หนึ่งซึ่งแยกกันค้นหากันกับชุดอื่นนะคุณ
ได้ยินเสียงตอบรับดังออกมาจากก้นเหวลึก
แต่เป็นเสียงที่แผ่วเบาคุณช่วยด้วยช่วยด้วยแบบนี้

ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพชุดที่หนึ่งและชุดที่สองก็รวมตัวกันเลย
เชือกโรยตัวจากยอดดอยลงสู่ก้นเหว
แล้วก็ไปพบตัวของน้องพรชัยคีรีดุลจินดาอายุสิบแปดปี
นอนแน่นิ่งขยับไม่ได้เลยคุณ
ยังมีลมหายใจนะยังสามารถที่จะพูดได้นิดหน่อยนะฮะ
แต่สภาพอ่อนแรงขาซ้ายหักศีรษะแตกเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนี่ลำเลียงขึ้นมา
คุณผู้ชมกว่าจะลำเลียงขึ้นได้นะก็เป็นอุปสรรคมากมายทั้งความมืด
แล้วก็ต้องใช้เชือกในการโรยตัวในการแขวนเปรย์ขึ้นมา
กระทั่งเอาขึ้นมาได้แล้วก็รีบขึ้นรถกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
น้องนักเรียนทั้งหมดคุณที่มาเที่ยวกันเจ็ดคนเนี่ยนะฮะ

เล่าให้ฟังบอกว่าชวนกันมาเที่ยวที่ดอยหัวหมดตรงนี้
ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
ซึ่งกลุ่มน้องขึ้นไปเที่ยวบนดอยแห่งนี้มาหลายครั้งแล้วนะ
จริงก็ชินเส้นทางแล้วฮะแต่พอตกดึกนะคุณ
กลุ่มวัยรุ่นทั้งเจ็ดกำลังจะเดินทางกลับลงมาจากดอย
ลงมาที่พักที่ตัวอำเภออุ้มผาง
แต่ตอนนั้นน้องพรชัยคุณขอแยกตัวไปทำธุระ
คาดว่าน่าจะถ่ายหนักปวดท้องไงฮะ
แต่ทีนี้อยู่หายไป
เพื่อนตะโกนหานะแล้วก็เพื่อนลงมารอตรงจุดจอดรถจักรยานยนต์
ก็ไม่เจอนะฮะดังนั้นก็เลยต้องช่วยกันค้นหาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
กระทั่งสามารถค้นหาแล้วก็ท้ายที่สุดนำตัวน้องพรชัย
ส่งโรงพยาบาลอำเภออุ้มผางได้สำเร็จนะครับ

ดูเรื่องของเวลาด้วยดูเรื่องของสภาพอากาศด้วย
ฟ้าฝนตอนนี้มีฝนตกอาจจะทำให้ลื่นตกจากหินได้นะฮะ